ทางผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครพนมก็สั่งเดินหน้าแจ้งความเอาผิดกับผู้ที่เป็นพยานเท็จจากคดีของครูจอมทรัพย์นะคะ
ไม่ว่าจะเป็นครูอ๋องเพื่อนสนิทรวมทั้งนายสับวาปี ซึ่งเป็นผู้ที่ออกมารับผิดว่าเป็นคนขับรถชนตัวจริงค่ะ
จังหวัดนครพนม ได้ตั้งคณะทำงานสอบสวนขยายผลติดตามเอาผิด
ขบวนการรับจ้างรับผิดแทนครูจอมทรัพย์แสนเมืองโคตร
และพยายามสร้างให้ครูจอมทรัพย์นั้นดูเหมือนเป็นแพ้
โดยมอบหมายให้มีการแจ้งความดำเนินคดีในพื้นที่สามโรงพัก
คือสถานีตำรวจภูทรนาโดน สถานีตำรวจภูธรเรนูนคร
และสถานีตำรวจภูธรเมืองนครพนม โดยกล่าวหาพยานสำคัญที่เชื่อมโยงไปถึง
ขบวนการรับจ้างรับผิดแทน คือนายสุริยานวลเจริญหรือว่าครูอ๋อง
ซึ่งเป็นเพื่อนสนิทของครูจอมทรัพย์ รวมไปถึงนายสับวาปีที่อ้าง
ว่าเป็นคนขับรถตัวจริงฐานความผิดแจ้งความอันเป็นเท็จต่อเจ้าพนักงาน
รวม สาม มาตรา คือมาตรา หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด ถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง และ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ
คนอื่นที่เกี่ยวข้องค่ะยังรอการสอบสวนขยายผล
หากพบว่ามีส่วนเกี่ยวข้องจะถูกดำเนินคดีทั้งหมด
ซึ่งทางพนักงานสอบสวนจะต้องออกหมายเรียกมาสอบสวนตามขั้นตอน
เป็นกุญแจสำคัญที่เชื่อมโยงเอาผิด
ขบวนการรับจ้างทำผิดแทนครูจอมทรัพย์ โดยมีหลักฐานสำคัญและจะสอบสวน
ขยายผลต่อไปค่ะ ส่วนใครจะมีความผิดหรือว่าไป
ผัวพันกับขบวนการสร้างแพ้รวมถึงตัวของครูจอมทรัพย์เอง
ก็ต้องขึ้นอยู่กับพยานหลักฐานที่เกี่ยวข้อง รวมถึงเจตนาในการเบิกความต่อศาล
ว่าขัดแย้งกับคำให้การตำรวจหรือไม่ ซึ่งก็ต้องรอกระบวนการตรวจสอบอีกครั้ง
นอกจากนี้นะคะยังมีนายสุดใจคำชามาอายุ หกสิบสี่ ปี
ชาวบ้านตำบลธาตุเชิงชุมอำเภอเมืองสกลนคร ที่ได้เข้าแจ้งกับตำรวจภูธรเมืองนครพนม
ให้ดำเนินคดีกับนางจอมทรัพย์พร้อมพวก โดยระบุว่าหลังศาลจังหวัดนครพนม
อ่านคำพิพากษาศาลฎีกา ในกรณีที่นางจอมทรัพย์ได้ร้องขอรื้อฟื้นคดี
แต่ว่าสารได้ยกคำร้องก็รับไม่ได้ถือว่านางจอมทรัพย์พร้อมพวก
ทำให้เกิดความเสื่อมเสียต่อกระบวนการยุติธรรมของประเทศไทย
จึงต้องการจะให้ดำเนินคดีค่ะ เบื้องต้นทางตำรวจก็ได้รับแจ้งความ
ลงบันทึกประจำวันเพื่อรวบรวมหลักฐานดำเนินการตามขั้นตอนต่อไปค่ะ